คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดลำปาง
แล้วก็ถือว่าเป็นคลิปโด่งดังในทางลักษณะที่ไม่ค่อยดีนะคะ
ชาวเน็ตเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะคะ
มีชายสองคนเป็นแขกไม่ได้รับเชิญไปร่วมงานแต่งงาน
คือพ่อฝั่งเจ้าสาวบอกว่าเขาไม่ได้เชิญนะ
เขาไม่ได้รู้จักด้วยชายสองคนนี้ค่ะ
ลักษณะที่เขากระทำก็คือเมาเมาเสร็จแล้วไปกลาง
อ้างบอกว่าตัวเองเป็นทหารอากาศยศต่ำกว่าพลเอกไม่คุย

ไม่รู้ คุณผู้ชมไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนนะคะ
พกปืนมาตัวเนาะ มีเรื่องอะไรเนี่ย หมอพกปืนมาตัวเนาะครับ ครับครับ เออผมเอา พี่ถ่ายเลยพี่ถ่ายเลย จะเอาอีกไหม อย่าอย่า
เหมือนคนบ้า คุณผู้ชมเนี่ยผู้ชายคนนี้เสื้อขาวเนี่ยนะคะ
ลักษณะคือเมาอะค่ะแล้วพยายามดูสิแลบลิ้นปริ้นตานะ
บอกว่าตัวเองเป็นทหารอากาศสังกัดกองทัพอากาศอยู่กรุงเทพ
แถวสนามม้า หากมีอะไรข้องใจมาคุยกับผม ค่ะ
ยศต่ำกว่าพลเอกผมไม่คุยด้วย
ทีนี้ก็พยายามท้าทายคนที่เขาถ่ายคลิปบอกว่าถ่ายเลยถ่ายเลยอย่าถ่ายอย่างเดียวนะ

เออแล้วนี่ไงจัดให้อยากดังเดี๋ยวจัดให้นะคะ
คุณผู้ชมพอสักพักหนึ่งได้ยินเสียงปืนดังขึ้นใช่ไหมผู้ชายเสื้อเขียวเนี่ย
อีกคนหนึ่งเขาเป็นคู่หูเข้ามาด้วยกันค่ะยิงปืนขึ้นฟ้าเลยนะคะ

เป็นคลิปที่ชาวเน็ตเนี่ยเขาเอามาโพสต์ไว้แล้วก็มีข้อความระบุด้วยนะคะ
บอกว่าเสื้อเขียวกับเสื้อขาวอ้างตัวว่ามียศสูงค่ะ
แฮชแท็กแชร์ไปจับตัวมันให้ได้

คุณผู้ชมเห็นนะคะโอ้โหคนเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์เยอะเลยค่ะ
คนที่สวมเสื้อเขียวสักพักหนึ่งเอาปืนออกมานะ
ยิงขู่ด่าทอชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์

ถ้อยคำก็หยาบคายนะคะดูสิ
พฤติการพฤติกรรมเขานะโอ้โห

นี่ค่ะคุณผู้ชมต่อมานะคะนายเอกพลดีงามอายุห้าสิบเก้าปี

ก็เดินทางเข้าพบกับพนักงานสอบสวนสพวังเหนือ
ที่ลำปางนะคะเพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ชายสองคนที่ปรากฏในคลิป
โดยนายเอกพลบอกว่าไม่เคยรู้จักกับผู้ชายสองคนมาก่อน

พฤติกรรมทั้งสองคนอุกอาจไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย
สร้างความเดือดร้อนให้กับแขกเรือที่เขาไปร่วมงานแต่งลูกสาวนะ
เบื้องต้นตอนนี้ทราบแล้วนะคะว่าทั้งสองคนที่มาก่อเหตุแบบนี้เป็นใคร
คือสองคนเนี่ยเข้ามางานแต่งกับคนในหมู่บ้านและพอมาถึงที่งาน
ก็ตะโกนบอกว่าผู้พันมา ให้เจ้าภาพออกมาต้อนรับ
อันนี้คุณพ่อฝั่งเจ้าสาวเล่าให้ฟังนะ ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณพ่อก็บอกว่าก็ออกไปต้อนรับนะคะ
ก็ไม่รู้ว่าผู้พันไหนหรอกแต่เอาล่ะในเมื่อเขามาร่วมงาน
ก็อยากออกไปต้อนรับขับสู้ให้ดีในฐานะเจ้าภาพ
พอสักพักหนึ่งคุณพ่อของฝ่ายเจ้าสาวก็คือคุณเอกพลบอกว่า
ผู้ชายสองคนเนี่ยขึ้นไปรำวงบนเวทีอะค่ะ สักพักหนึ่ง
ก็เกิดเหตุการณ์ตามคลิปที่ปรากฏนะคะอืม
ขณะนี้ตำรวจพร้อมกับทหารมณฑนทหารบกที่สามสิบสองเนี่ย
มาตรวจสอบที่เกิดเหตุเบื้องต้นทราบว่า
หนึ่งในสองคนที่ก่อเหตุก็คือทหารอากาศ
เตรียมที่จะออกหมายเรียกทั้งสองคน
มาดำเนินคดีในสามข้อหานัก
คือมีอาวุธปืนพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
เรื่องที่เกิดขึ้นแน่นอนนะคะไปพาดพิงพาดพิงถึงกองทัพอากาศ
ล่าสุดค่ะพลอากาศเอกพงศักดิ์เสมาชัยโฆษกกองทัพอากาศบอกว่า

พบว่าหนึ่งในสองคนเนี่ยเป็นทหารอากาศแต่หนีราชการตั้งแต่ปีที่แล้ว
ทางต้นสังกัดได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อได้จริง
ที่สุดแล้วมีมติเห็นสมควรคือให้ปลดออกจากราชการ
ฐานหนีราชการในเวลาประจำการ
ส่วนเหตุที่เกิดขึ้นเป็นหน้าที่ของตำรวจในการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ก็อันนี้ไม่เกี่ยวกับ ทหารบกแล้วนะ ไม่เกี่ยวแล้ว

ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของตำรวจที่ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เนี่ยเอาไปคนละกระบอกเลยนะคะคนเสื้อเขียวนี่น่าจะเป็นลูกซองเพราะว่าปืนค่อนข้างยาว

แล้วเคราะห์ดีมากเลยนะคะที่ไม่โดนคนในงาน

ค่ะเดี๋ยวเราตามให้ต่อนะคะสรุปแล้วสองคนนี้เคยเป็นทหารแล้วยศอะไร